คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดชัยนาฏมีอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อ
พุ่งชนท้ายรถสิบล้ออย่างจังขณะจอดติดไฟแดง
ทำให้คนขับรถบรรทุกหกล้อและภรรยาบาดเจ็บติดอยู่ในรถนะครับ
สาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลับใน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพเมืองชัยนาธเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณสี่แยกไฟแดงสะพานใหม่

ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อชนท้ายรถสิบ
ล้อด้านหน้ารถพังยับเยิน
ซึ่งจากการตรวจสอบพบนายชานรงพรมอินอายุ สามสิบ ปี
คนขับและแฟนสาวได้รับบาดเจ็บติดภายใน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถบรรทุกสิบล้อทราบว่า

กำลังไปส่งที่โรงศรีในจังหวัดชายนาฏ

จู่ถูกรถบรรทุกหกล้อชนท้ายอย่างจัง
จึงรีบจอดรถลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลับใน
ตำรวจเตรียมสอบปากคำผู้บาดเจ็บทั้งสองคน
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุบนถนนสุวรรณสอน
ในพื้นที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนา
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงจุดกลับรถป่ายาง

ที่เกิดเหตุพบรถพ่วงจอดอยู่ข้างทาง

พบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน

ได้รับความเสียหายจอดอยู่ใกล้
นอกจากนี้ยังพบนายพิชัยคนหารหนุ่มโรงงาน

นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะและคอหัก
ส่วนคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บถูกกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิต
กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับไปกินข้าวที่บ้าน

รถกระบาดที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทัน

ก่อนที่รถกระบะจะพุ่งไปชนท้ายรถพ่วงอย่างจัง

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
ช่วงทางลงสะพานข้ามคลองบางเกลือ
ถนนสายวัดบางเกลือตำบลบางเกลืออำเภอบางประกง
ทำให้เด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาได้รับบาดเจ็บ
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายและใบหน้า
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนหนึ่งในเด็กหญิงที่ได้รับบาดเจ็บทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสาม

รถจักรยานยนต์เหินคอสะพาน
ทำให้ลอยตกลงมากระแทกแล้วถลายไปกับพื้นถนน

ปิดท้ายที่จังหวัดปทุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลัก
ชนสาราพักผู้โดยสารริมถนนปฐุมธานีบางประหัน

ทำให้สาราพักพังถล่มลงมาทับรถเก่งได้รับความเสียหาย
โชคดีที่คนขับและผู้โดยสารซึ่งอยู่ในอาการมึนเมาทั้งสองคน

นายกฤษณชัยพงศพังอายุ สี่สิบสอง ปีคนขับรถเก๋ง
ซึ่งอยู่ในการมึนเมาเล่าว่ากำลังจะขับรถกลับบ้าน
แต่ระหว่างทางได้ยินเสียงไซเรนของรถตำรวจด้วยความตกใจจึงหักพวงมาลัย
ทำให้รถเสียหลักชนสาราพักผู้โดยสาร
จากการตรวจสอบไม่พบว่ามีรถตำรวจจอดอยู่แต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่จึงยกรถเก๋งออกจากจุดเกิดเหตุ
และคุมตัวคนขับกับเพื่อนไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และประสานเจ้าหน้าที่แขวงการทางปฐุมธานี
ประเมินค่าเสียหายของสาราพักผู้โดยสารอีกครั้ง